เอามาดูต่อกันที่น้ำฝนพัชรินกันบ้างดีกว่านะคะคนนี้เป็นนางเอกมาหลายต่อหลายปีตั้งแต่เข้าวงการแล้ว
พักหลังเนี่ยหายหน้าหายตาไปผลงานก็ไม่ค่อยได้มีให้ติดตามเท่าไหร่นะคะ
งานละครน้อยลงทุกทีทุกทีไปเพราะอย่างที่บอกแหละเก่าไปใหม่มานะคะก็ต้องทำใจบ้าง
สู้ดารารุ่นน้องไม่ไหวอันนี้น้ำฝนบอกนะไม่รู้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะน้อยใจจนบ๊ายบายวิกน้อยสีหรือเปล่า
รวมไปถึงงานแต่งมีนาคมปีหน้าเนี่ยจะจูงมือดีเจอาร์มนะคะแต่งงาน plan ตอนนี้ไปถึงไหนยังไงกันแล้วไปฟังเลยจ้า

ไม่มีเลยค่ะส่วนใหญ่ก็มันก็ตามความเหมาะสม
ส่วนเรื่องงานแต่งคำถามยอดฮิต
ก็กำลังไปเรื่อยค่ะพี่แจ๊คเพราะว่าเราไม่รีบมันก็ยังมีเวลาอีกประมาณแบบหก หกเดือนกว่าๆเจ็ดเดือนอะไรเงี้ยก็ไม่รีบ
อืมนะคะงานแต่งเดี๋ยวเรารอดูกันแล้วกันนะคะ